เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยดิฉันเห็นแล้วสลดใจมากครับ

คุณตาไม่รู้ว่าหลานตามมาค่ะแล้วก็ถอยรถทับหลานตัวเอง
จนเสียชีวิตเลยนะคะก็เลยกลายเป็นเหตุสลด
เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยถ้าหากผู้ปกครองมีเด็กตัวเล็กดูให้ดีนะ
แล้วก่อนจะถอยรถออกรถต้องดูก่อนว่ามีหลานไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังรถหรือเปล่านะคะ
ตำรวจภูทรสตึกพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุรถยนต์ทับเด็กจนเสียชีวิตค่ะ
ภายในบ้านเลขที่ สองศูนย์สี่ หมู่ สิบห้า ตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ก็ไปพบศพเด็กชายปิยดนัยโสพีหรือน้องแมนยูอายุสองขวบ
ถูกนำมาวางไว้บนแคร่ไม้หน้าบ้านแล้วนะคะ
สภาพคือมีบาดแผลซี่โครงซ้ายขวาหักแก้มซ้ายก็มีบาดแผลด้วยค่ะ
ดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เกิดเหตุค่ะ
นี่แหละค่ะสภาพคุณแม่นะคะ นางสาวสุรีพรชวีรามอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย ครับ
คือนั่งกอดร่างลูกชายแล้วก็ร่ำให้แทบขาดใจ
เป็นลมล้มพับไปแล้วหลายรอบด้วยนะคะ
ใครเห็นใครก็เวทนาล่ะค่ะ
ห่างไปประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยก็ยังมีรถกระบะส่งน้ำแข็ง
ที่ทับร่างเด็กเสียชีวิตจอดอยู่ภายในซอยหน้าบ้าน
คนขับรถที่ทับน้องแมนยูเนี่ยก็คือนายสมรชวีรำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ซึ่งก็เป็นตาของน้องแท้เนี่ยนะคะ
ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นรถที่
รถน้ำแข็งเนี่ยแหละค่ะเป็นรถที่ขับมาทับหลาน
จากการสอบสวนนายสมรให้การบอกว่า
เขาก็ขับรถส่งน้ำแข็งให้กับบริษัทมานานกว่าเจ็ดปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถส่งน้ำแข็งตามปกติ
พอพักเที่ยงก็เลยกลับมาที่บ้าน
ก็รับน้องแมนยูและภรรยาที่อยู่บ้าน
ไปจับปลาที่มีญาติสูบสระเอาไว้ก่อนหน้านี้
ทีนี้พอจับปลาเสร็จเรียบร้อยนำอุปกรณ์เก็บท้ายรถ

ก็เปิดประตูแล้วนะให้หลานลงจากรถไป

ทีนี้ก็ขับรถจะเคลื่อนไปจอดด้านหน้าไม่ให้เกะกะไง
แต่พอรถออกไปได้เล็กน้อยปรากฏว่า
เอ๊ะมันเหมือนกับเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่ง

พอดับเครื่องเท่านั้นแหละได้ยินเสียงภรรยาร้องตะโกนลั่น

พอเหลือไปมองเห็นหลานชายนอนคว่ำอยู่
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสตึกแต่ไม่ทัน
หลานเสียชีวิตระหว่างทางก่อนนะคะ
ฟังเสียงของคุณตาหน่อยค่ะ จอดแล้วเรียบร้อยก็คือจะเอาเคลียร์ของเอาอุปกรณ์ปลาเอา เครื่องสูบลงนี้นะแล้วก็เทเรียบร้อยยาย

ทางตำรวจสภสตึกเขาตั้งข้อหาในสมร
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่ต้องรอดูผลการชนะสูตรศพ
และก็จะสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวเลยนะ